ส่วนเหตุการณ์นี้ครับขอบคุณคุณตำรวจครับที่จับได้สักที
ไม่อย่างนั้นแล้วก็ชาวบ้านอยู่กันอย่างอกสั่นขวัญแขวนครับ

คือก่อนหน้านี้ช่วงประมาณสักตีสี่กว่ากับเกือบตีห้า
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาเขาเห็นวงจรปิดเห็นไหมฮะ
ดิฉันจำได้เลยคุณคิงอันนี้เป็นบ้านของคุณหมอใช่ไหม
เป็นคลินิกรักษาสัตว์สัตวแพทย์
ปรากฏว่ามีคนร้ายย่องเข้ามาแล้วเอาโซ่ฟาดครับ
ฟาดใส่กล้องวงจรปิดจะได้ไม่ต้องจับภาพ
เห็นตอนวินาทีที่เขาบุกมาที่ร้านบุกมาที่คลินิกเนี่ยนะฮะ
คือเกิดเหตุว่าผู้ชายคนหนึ่งเอาโซ่ไปทำลายกล้องวงจรปิด
แล้วไปขโมยทรัพย์สินที่คลินิกรักษาสัตว์ของสัตวแพทย์หญิงวาลิกาหรือว่าคุณหมอเฟิร์น
ในตัวเมืองจังหวัดระยองครับนี่ฮะฟ้ายังไม่สว่าง
วันที่ เจ็ด มิถุนายนตามเวลาในวงจรปิดนะฮะ
มิถุนาตีสี่กว่าเกือบตีห้า
หลังจากนั้นสิ่งที่เธอเจอก็คือคนร้ายมันมาขโมยทรัพย์สินไม่พอ
มันเอาหน้าไปแนบกระจกมองส่องคุณหมอเป็นผู้หญิงก็ตกใจสิครับ
คุณอันนี้ที่ฉันหลอนเลยอะ หลอนนะตรงกระจกเอาหน้าไปแนบส่องงั้นน่ะ
คุณหมอก็เลยไปซ่อนตัวแล้วโทรหาพ่อพ่อมาถึงก็เลยคว้ามีดคว้าไม้ครับออกไปไล่
นี่ครับคุณพ่อมาถึงแล้ว ถือไปไล่เลย สุดท้าย คนก่อเหตุ มันก็จากไป
แล้วคุณคิงอยู่ตั้งแต่กลางคืนจนเช้าอะ
ก็ยังฟ้ายังไม่สว่างดีตีสี่กว่าเกือบตีห้า
คุณดูฟ้าให้ดีนะครับเวลาผ่านไป
คุณดูครับ คนก่อเหตุมาแล้ว มาอีกแล้วครับ ที่เดิมด้วย คะ อุ๊ย อุ๊ย
แต่คนละเวลารอบนี้มาสายกว่ารอบก่อนนิดนึง
เหมือนจะเดินมาทางรั้วประตูทางเข้าแล้วเดินย้อนกลับไป
จากนั้นวิธีมารอบนี้ปีนกำแพงมาครับ อ้าวนี่กำแพง
นี้เลยปีนกำแพงข้ามเข้ามาพอปีนกำแพงลงมาเสร็จปั๊บ
เดินลัดเลาะเข้าไปแล้วไปเปิดตู้เย็น
เอาพวกอาหารน้ำดื่มอะไรต่าง
นี่ครับ ภาพหลักฐานมันชัดเป๊ะ

รอบที่สองดูความย่ามใจของคนก่อเหตุสิครับ
รอบก่อนคือโดนไล่โดยพ่อของคุณหมอ ค่ะใช่
ก็นึกว่าจะเข็ดและกลัวแล้วยังจะย้อนกลับมาก่อเหตุอีก
รอบนี้ครับเอาหลักฐานทั้งหมดแจ้งคุณตำรวจ
ชื่นชมคุณตำรวจสภเมืองจังหวัดระยองครับ

บริเวณสวนศรีเมืองเป็นจุดออกกำลังกายในตัวเมืองระยองครับ
ผู้ชายคนก่อเหตุพร้อมกับจักรยานสีเขียวคู่ใจหนึ่งคัน

คุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพักชื่อว่านายพิเชษอายุ สี่สิบ ปีครับ
เจ้าตัวเนี่ยหน้านิ่งเรียบเฉยรับสารภาพหมดทุกข้อกล่าวหาเลย
เขาเป็นคล้ายคนเร่ร่อนนะครับ
ค่ำไหนนอนนั่นหิวเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้น
แต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาจะไปเอามากินเนี่ยวิธีการของพี่มันผิดไง
ที่ไปขโมยของเขามันไม่ถูก
ถูกดำเนินคดีความผิดฐานบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน

ส่วนคุณหมอเฟิร์นครับเจ้าของคลินิกรักษาสัตว์ครับ
บอกว่าสบายใจขึ้นหลังจากตำรวจจับคนร้ายได้

คือถ้าหากว่าเขาไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตไม่
ไม่ได้เป็นคนเพี้ยนอะไรต่างเนี่ย

แต่ถ้าหากเขามีอาการทางจิตหรือติดยา
บำบัดรักษาให้หายตามขั้นตอนก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็ว่ากันไปตามกฎหมาย

อยากขอบคุณตำรวจนะที่แบบว่าเร่งมือให้
ไม่ไม่ปล่อยให้มัน ลอยนวลไปได้นานนะคะ
แล้วก็ตำรวจเขาก็รับปากไว้ว่า
จะดำเนินคดีความตามกฎหมายให้เรา
แล้วก็ส่งไปรักษาบำบัด
หรือว่าตามกระบวนการขั้นตอนของเขาค่ะ
จะไม่มีให้คำมั่นกับเราว่า

แล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นในระดับหนึ่งค่ะ
พิสูจน์แล้วว่าเขาสติไม่ดี
หรือว่าติดยาหรือว่าป่วยอย่างนี้ค่ะ

จนกว่าจะหายดีถึงแบบว่า
ให้ปล่อยออกมาสู่สังคมอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วสภาพจิตใจในตอนนี้ครับเป็นไงบ้าง
ก็ยังมีกลัวแล้วก็หวาดระแวงอยู่ค่ะ
แต่ว่าพอจับได้แล้วก็สบายใจขึ้นค่ะ ดิฉันเป็นคุณหมอก็คงหลอนไปเหมือนกัน ทีนี้ถ้าครอบครัวของตัวผู้ก่อเหตุถ้ามีเนี่ยต้องดูแลใกล้ชิด ใช่